ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นระดับเป็นพันก็เดือนนี้แหละ
เพิ่มจาก หนึ่งพัน มาเป็น สองพัน และยอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมาเป็นเลขสองหลักนี่นะคะ
วันนี้เองค่ะสบคมีการแถลงระดับเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้ง
หลักคือการขอความร่วมมืออย่าเคลื่อนย้าย
คำว่าอย่าเคลื่อนย้ายก็คือการออกไปนอกบ้านเนี่ยเขาก็เรียกการเคลื่อนย้ายแล้วนะ
ค่ะก็คือพยายามอยู่กับที่อยู่ในบ้านทำงานจากที่บ้านนะคะ
แล้วก็เคสประเด็นเรื่องของผู้ที่เสียชีวิตจากการที่รอการรับตรวจโควิด สิบเก้า
รอโรงพยาบาลรอรถพยาบาลยังคงเกิดขึ้นอยู่
ล่าสุดนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยต้องออกมาขอโทษอะ
ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตเพราะว่าคือมันไม่ทันจริงอะนะคะ
นายแพทย์วิสิตวามวานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ออกเอกสารข่าวแสดงความเสียใจต่อกรณีของผู้ป่วยชายวัย สี่สิบห้า ปีนะคะ
ที่มาขอรับการตรวจหาโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลสิริราชแต่รอนานอืม
ไม่ได้รับการตรวจสุดท้ายเขาเสียชีวิตค่ะ
ทางผอโรงพยาบาลศิริราชก็ชี้แจงนะคะว่าในหนึ่งวันเนี่ยก็ให้บริการตรวจวันละสามร้อยยี่สิบราย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างคงที่จากการส่งมาตามระบบ นอกจากนี้ก็ยังต้องตรวจคัดกรองบุคลากรแล้วก็นักศึกษาแพทย์ที่สัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงด้วย
โรงพยาบาลก็เลยเปิดรับการตรวจคัดกรองได้ที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ผู้ป่วยนอกเนี่ย
มาปรับระบบการตรวจคัดกรอง เพื่อสามารถจะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยได้มากขึ้น แล้วก็ป้องกันความสูญเสียในอนาคต
เป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์ทุกคนทุกโรงพยาบาลจริงเพราะว่าตอนนี้หนักกันหมดนะคะ
ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ วันนี้ตัวเลขลดลงมาหน่อย
ใช้คำว่าหน่อยจริงเพราะยังคงเป็นเลขหลักพันอยู่แล้วก็เป็นพันปลายเกือบจะสองพันด้วยเนี่ยค่ะ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตยังคงเป็นสองหลักอยู่เลยนะคะ
วันนี้เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเนี่ยสิบศพด้วยกัน
ผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กว่ารายแล้วนะคะ

ก็เป็นผู้ชายแปดคนผู้หญิงสองคน

เฉลี่ยคือเสียชีวิตหลังติดเชื้อแค่สามวัน
คือต้องบอกว่าระยะหลังเนี่ยคุณผู้ชมลองดูตัวเลขที่เราทำให้ดู
เราจะทำให้ดูแบบนี้รายวันเลยนะคะ
ทั้งตัวเลขผู้ติดเชื้อและตัวเลขผู้เสียชีวิต
ระยะหลังตั้งแต่ที่เราเจอ ยี่สิบสอง เมษายน

แล้วก็มีแปดมีสิบเอ็ดมีสิบห้า สิบห้าพวกนี้เนี่ยคือเสียชีวิตหลังติดเชื้อไม่กี่วันจริง
อัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า วันเองอะนะคะ
แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยมีสองศพด้วยที่เสียชีวิต
ก่อนที่จะทราบผลตรวจว่าติดโควิด
ก็เป็นข้อมูลที่ให้คุณผู้ชมดูแล้วก็ต้องระวังตัวกันต่อนะคะ
ทีนี้นอกจากพื้นที่นะคะที่ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่สีแดงเข้มไปแล้วหกจังหวัด
มันมีอยู่จังหวัดหนึ่งค่ะที่ไม่อยู่ในหกจังหวัดเนี่ย
อาจจะมีคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้น
และอาจจะมีผู้ติดเชื้อในสามหมู่บ้านด้วยกัน
ก็คือหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าตำบลควนพัง
และหมู่ที่สี่ตำบลเสาทงอำเภอร่อนพิบูรณ์
เพราะว่าตอนนี้นะคะในสามหมู่บ้านเจอพบผู้ติดเชื้อแล้วเจ็ดราย
รายทำกิจกรรมเสี่ยงสูงค่ะ
สามารถแพร่กระจายต่อคนในหมู่บ้านได้เช่น
มีงานบวชเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
สงกรานที่ผ่านมาก็มีการรวมตัวกัน
นอกจากนี้นะคะในสามหมู่บ้านเขามีวงสันทนาการ
คำว่าวงสันทนาการก็คือรวมตัวกันเล่นการพนันค่ะ

ยังอีกเหรอคะ ยังอีกค่ะยังมีอีกอยู่นะคะ
สาธารณสุขเขาก็เลยระบุว่าคลัสเตอร์นี้
เจ้าหน้าที่จะต้องตรวจเชิงลุกในพื้นที่
น่าจะปฏิบัติการประมาณสองวันค่ะ
ประกาศเตือนให้คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ที่อยู่ในวงกิจกรรมเนี่ยที่เรียกว่าวงสันทนาการ
ตำรวจจะไม่ดำเนินการจับกลุ่ม
เพราะไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าดังนั้นใครไปเล่นพนันมานะคะ
คือคุณหมอกับสาธารณสุขห่วงสุขภาพคุณมากกว่า
ถ้ารู้ตัวว่าไปตีไก่มาไปเล่นไพ่มาไปเล่นไฮโลมา
ไปตรวจก่อนค่ะตอนนี้
ส่วนวันนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้เพิ่งจะแถลงไปเมื่อช่วงประมาณสักสี่โมงนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคค่ะ
แถลงผลการประชุมสอบคอชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่า
สรุปแล้วหารือกันแล้วเนี่ยตกลงข้อตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอมาเมื่อวานนี้นะคะ
ข้ออะไรออกมาบ้างอันดับแรกเลยนะคะมีการปรับระดับพื้นที่ตามสถานการณ์ย่อยค่ะ
ตอนแรกเรามีพื้นที่สีแดงกับสีส้มตอนนี้มีสามสีแล้วนะคะคือสีแดงเข้มสีแดงและสีส้ม
สีแดงเข้มมี หก จังหวัดค่ะ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ ชลบุรี แล้วก็เชียงใหม่นะคะ
ส่วนสีแดง สี่สิบห้า จังหวัด และสีส้ม ยี่สิบหก จังหวัดนะคะ
พื้นที่ที่เปลี่ยนเป็นใช้คำว่าสีแดงเข้มถ้าพูดยาวก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยนะคะ
มีอะไรบ้างที่ต้องทำงดรับประทานอาหารภายในร้านแต่ให้ซื้อกลับบ้านได้และเปิดไม่เกินสามทุ่มนะคะ
ก่อนหน้านี้รับประทานอาหารในร้านได้จนถึงสามทุ่มถ้าซื้อกลับบ้านไม่เกินห้าทุ่ม
ตอนนี้กินที่ร้านไม่ได้และให้ซื้อกลับบ้านได้ถึงสามทุ่ม
จัดกิจกรรมรวมตัวมากกว่ายี่สิบคนปิดสถานที่เสี่ยงและกิจกรรมที่มีความเสี่ยง
ยกเว้นสนามกีฬากลางแจ้งห้ามเปิดเกินสามทุ่ม
ส่วนการแข่งขันกีฬายังคงดำเนินต่อไปได้แต่ว่าต้องไม่มีผู้ชมนะคะ
จากนี้ขอความร่วมมือประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มนี้
หกจังหวัดนี้งดเดินทางออกนอกพื้นที่โดยไม่จำเป็นเพื่อลดการเดินทาง
และอาจจะเกิดความเสี่ยงเกี่ยวกับการกระจายของโรคค่ะ
มาตรการอย่างที่สองที่ปรับนะคะถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เนี่ย
สถานการณ์เราดีขึ้นจนอนุญาตให้มีการกักตัวสำหรับคนที่เดินทางเข้าประเทศมาใหม่เนี่ย
เหลือแค่สิบวันแล้วใช่ค่ะล่าสุดขอเปลี่ยนกลับมาเป็นสิบสี่วันอีกแล้วนะคะ
ใครก็ตามจะเป็นคนสัญชาติไหนก็ตามเดินทางเข้าราชอาณาจักรไทย
คุณต้องกักตัวสิบสี่วันเท่านั้นไม่พอนะคะ
คุณต้องตรวจผลโควิดสิบเก้า สามรอบ ตรวจแค่สองรอบไม่พอแล้วนะคะ
บังคับตรวจสามรอบนะคะแล้วก็มาตรการนี้จะใช้ไปสิบสี่วัน
นับตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ส่วนทางฝ่ายเศรษฐกิจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ตอนนี้ก็มีการ เหมือนกับว่ายื่นเรื่องให้วางมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการยกระดับมาตรการนี้อย่างเร่งด่วน
แล้วก็ดูแลช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยกับกลุ่มเปราะบางด้วยนะคะ
รวมถึงเสนอมาตรการเรื่องการจัดให้มีระบบประกันสุขภาพให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ